วันนี้ก็เอาเอามาชี้แจงให้เจ้าหน้าที่แล้ว

แล้วก็ จุดแตงแต่ว่าปืนถูกบอก
ก็เป็นมีมีอนุญาตเรียบร้อยครับแต่คือ

คือตอนแรกครับคือใต้กันในกลุ่มนะครับใต้ในกลุ่ม
ไม่แก่ไม่กี่คนแก่เปิ่นเจ้าบ่าวยี่สิบคนครับแล้วก็มีเพื่อน
นั้นในกลุ่มมันต้องไปให้ปีปีน้องก็เล่เขาดูใช่ไหมครับ
ซึ่งการพี่น้องอันนั้นก็ต้องต่อต่อต่อต่อกันไปจนว่าคลิปนี้ไปตัวตัวตัวไล่
ในการเจ้ก้องก้องแต่ละลายไปมันไปถั่วซึ่งกาไม่มีรูเป็ดไหนครับมันเอาไปลงโกน
คือความจริงเนี่ยคือเราเราผิดคือเราเรายอมรับกับเราผิดแต่ก็คือเราการเล่นกันแล้วว่าอย่ายิงขึ้นฟ้าเพื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไปลงบ้านบุญหรือ
ก็คือเนี่ยครับติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ก็หมอตัวแล้วก็มา
มารับฟังข้อกล่าวหา กับทั้งหมดแต่ว่าในก็แกคิดว่าในในป่ามันมันไม่ได้เป็นอาวุธสงครามนะครับ
เพราะว่าทุกอย่างวันนี้ก็เอาเอามาชี้แจงให้เจ้าหน้าที่แล้วก็คือ มันจะเป็นปืนลูกซองแล้วก็ จุดเตง
แต่ว่าปืนถูกบอกก็เป็นมีมีอนุญาตเรียบร้อยครับแต่คืออ่าทั้งหมดก็คือเราก็มาที่ร่องคนเนี่ยมาที่
นี่ก็เป็นเองครับการมาสมมุติกินส่วนของคุณครับ
ใส่อีกส่วนของคุณแล้วเดี๋ยวไว้ตามนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป